พาไปทานกันหน่อยนะคะช่วงเช้าแบบนี้กล้วยทอดหลายตลาดเริ่มทอดกันแล้ว

ใช่แต่ก็ยังทอดกันอยู่และเราก็ยังทานกันอยู่นะคะของอร่อยแบบนี้
พาไปชิมกันที่จังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะเลย
ร้านกล้วยทอดแห่งนี้อยู่ริมถนนสายสุรินทร์ศรีขอรภูมินะคะ
ทางเข้าหมู่บ้านจแกโกนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเป็นสไตล์กัมพูชาแบบดั้งเดิมแล้ว
ตอนนี้ไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่ในเมืองไทยนะคะ
กล้วยทอดสูตรนี้จะมีลักษณะแตกต่าง
เป็นแบบเฉพาะขึ้นอยู่กับการปรุงรสชาติของแป้ง
การเลือกกล้วยเลือกงามะพร้าวปลูกเอง

รวมถึงขั้นตอนการทอดนี่เขาก็เป็นสูตรลับเฉพาะเหมือนกันนะคะ
วันแต่ละวันมีลูกค้ามาอุดหนุนทั้งวันรายได้ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน บาทนะคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
กรอบหวานมันอร่อยมาก
อยากกินกล้วยทอดผมชอบกล้วยทอดนะ
ยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบทานกล้วยที่สุกแล้วเอามาทอดจะชอบมาก

ข็ง อ๋อแต่ละคนก็ชอบต่างกันไปนะคะ
คุณมาริสาเฉกลางเจ้าของร้านบอกว่าได้สูตรกล้วยทอดมาจากคุณแม่
แล้วก็คุณแม่ได้สืบทอดมาจากคุณยายอีกที

คุณมาริสาบอกว่าบอกได้แค่ส่วนผสมเท่านั้นนะ

แต่ว่าเน้นย้ำว่ากล้วยน้ำว้าต้องเป็นกล้วยสวนเท่านั้น
มะพร้าวก็ขูดเองทำเองและงา
ที่นำมาคลุกเคล้าก่อนนำไปทอดในกระทะปลอดสารพิษ
ทุกอย่างปลูกเองย้ำว่าอย่างนั้นนะคะ
และทุกขั้นตอนทำเองทั้งหมด
บางร้านเขาไปซื้อแป้งซึ่งเป็นสูตรเฉพาะ
ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเขาจะเขียนว่าแป้งกล้วยทอด